มาดูดาวไถกันหน่อยนะฮะดาวไถไปจุติที่ชัยนาธค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งนะคะเมาแอเลยแล้วก็ไปนั่งอยู่ที่ร้านชำประจำหมู่บ้าน
แล้วไปไถเงินชาวบ้านบอกว่าเอาเงินมา เงินหมดไม่มีเงินเติมน้ำมัน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านน้ำมันหมดแล้วไปไถเงินจากชาวบ้าน
ชาวบ้านก็ต้องเรียกตำรวจมาและผู้ชายคนนี้ถามว่า
ถามตำรวจกลับไปว่ากูผิดอะไร แล้วถามตำรวจแบบนี้ค่ะ
แล้วยื่นเงื่อนไขด้วยนะถ้าอยากให้กลับบ้านบอกตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวต้องมีเงื่อนไขสองเงื่อนไขคุณผู้ชมไปดูคลิปบรรยากาศก่อนค่ะ

แต่ดูท่าภาษาท่าทางภาษากาย
คำพูดที่ใช้ดูโอ้ดูแบบมีหลักการนะ
เออ อ่านั่นน่ะ นี่นะคุณ มามือไม้มา

บอกตัวเองไหมคะ ตำรวจก็เออรู้แล้วรู้แล้ว
ตำรวจน่ารักมากเลยเป็นตำรวจสพเมืองชัยนาธนะคะจำนวนสี่นายค่ะ
ไประงับเหตุเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ที่ร้านค้าประจำหมู่บ้านเป็นร้านขายของชำ
อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชัยนา
ชาวบ้านเนี่ยเขาเดือดร้อนไงเขาก็เลยไปแจ้งตำรวจบอกว่า
ตำรวจมาช่วยดูหน่อยคุณพี่ท่านนี้ชื่อว่าอำนวยค่ะ
ไม่ทราบนามสกุลนะคะเป็นผู้ชายอายุสามสิบห้าปี
เออะโวยวายเมาสุราค่ะแล้วก็ส่งเสียงดัง
ข่มขู่ชาวบ้านด้วยนะข่มขู่ร้านชำก่อนร้านขายของชำก่อน
ขอเหล้า ขอเหล้ามาดื่มกินยังไม่พอไปไถเงินชาวบ้านซะดื้อแบบนั้น
บอกว่ารถของตัวเองเนี่ยรถจักรยานยนต์เนี่ยน้ำมันมันหมด
จะเอาเงินไปเติมน้ำมันชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อน
คราวนี้เรื่องก็ต้องไปร้อนถึงตำรวจด้วยค่ะ
ตำรวจก็พยายามสอบถามด้วยวาจากริยาที่สุภาพนุ่มนวล
ดูมีสกุลรุนชาติไปถามผู้ชายคนนี้ถามว่า
เป็นใครครับมาจากไหนครับนี่แหละค่ะ
ดีกรีความร้อนแรงของนายอำนวยคนนี้
ยิ่งเพิ่มสูงขึ้นยิ่งเสียงดังไปอีกค่ะ
โวยวายใส่ตำรวจคุณมีสิทธิ์อะไรมาซักประวัติผม
ผมทำผิดอะไรตำรวจถามว่าเมาหรือเปล่า

แต่ไม่ตอบนะคะว่าเมาไม่เมาแต่ก็บอกว่าผมกินเหล้าก็ยอมรับแล้วค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยแนะนำตามยุทธวิธีบอกว่ากลับบ้านไหม
ไปที่บ้านไปสงบสติอารมณ์ที่บ้านดีนะ
ตำรวจไม่เอาตัวไปโรงพัก อำนวยไม่ยอมไปอ้างบอกว่า
ไม่ได้ผิดทำผิดอะไรผมไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
ผมมีสิทธิ์จะนั่งที่ไหนอย่างไรก็ได้
ประกาศลั่นเลยนะคะประกาศกล้าวเลย
กูทำผิดอะไรถามตำรวจกลับไปแบบนี้
ตำรวจใช้เวลาเกลี้ยกล่อมกว่าสามสิบนาทีค่ะคุณผู้ชม
และอำนวยก็มีการยื่นเงื่อนไขไปที่ตำรวจสองข้อได้

เงื่อนไขข้อแรกคุณตำรวจคุณต้องเลี้ยงน้ำอัดลมผม

เงื่อนไขที่สองคุณต้องยกรถจักรยานของผมเนี่ย

แล้วเอาผมไปส่งที่บ้าน

เอาจริงนะมันน่าเอาสักทีมั้ยเนี่ย

ตำรวจเขาก็มีภารกิจเยอะแยะต้องมาทำอะไรแบบนี้
เมาแบบ ตามองแบบไม่โฟกัสแล้วนะคะ